สายตรวจโซเชียลวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ตรวจสอบเยอะเลยนะ
อย่างปลาล่ำปลาเหลือเนี่ย เกิดขึ้นที่ภาคเหนือสองข่าวดังเนี่ยนะ อ่า
โยนมาขนาดนี้ก็ไปกันที่เชียงใหม่เลยละกันมาดูเรื่องของ

แต่ว่านี่ไม่ได้กินเพราะว่าเขาถูกปลาใส่
คนที่ถูกปลาใส่เป็นลูกจ้างร้านขายขนมจีนอยู่ในเมืองเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งคนที่ป่าเป็นลูกค้า
แต่ว่าทีนี้ที่เกิดเรื่องราวขึ้นมาเพราะว่าน้ำเงี้ยวมันกำลังร้อนอยู่

ทำให้ลูกจ้างคนนี้นะคะได้รับบาดเจ็บก็คือมีแผลผู้พองตั้งแต่คอจนถึงหน้าอกเลยนะคะ
เหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นอย่างไร
คลิปกล้องวงจรปิดภายในร้านบันทึกไว้ได้ค่ะ

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ ด้านขวามือนะคะ คนที่สวมเสื้อแล้วก็อยู่ในวงกลมเนี่ยนะคะสวมสวมเสื้อแขนยาวเนี่ยเป็นลูกค้า
ปัดครั้งแรกคือการปัดขนมจีนก่อนและหลังจากนั้นใช้มือขวาคว้าถุงน้ำเงี้ยวขึ้นมาฟาดใส่ลูกจ้างที่ตักให้
แล้วก็ด่าทอกันในลักษณะไม่พอใจนะครับ
และหลังจากนั้นลูกจ้างนี่แหละค่ะก็เดินย้อนกลับไปแล้วก็จับบริเวณที่ถูกน้ำเงี้ยวเนี่ยราด เพราะว่าร้อนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่ร้านป้าพินขนมจีน อยู่ที่ใกล้สามแยกป่าช้าหรือสันติธรรมในอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเขาเล่าให้ฟัง บอกว่าลูกค้าหญิงคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในภาพเนี่ยนะคะ เดินเข้ามาขอซื้อขนมจีนน้ำเงี้ยวหนึ่งถุง ราคา สามสิบ บาท และบอกให้นางสาวคำซึ่งเป็นลูกจ้างเป็นชาวไทยใหญ่เนี่ยตักให้ ลูกค้าเนี่ยเร่งด้วย บอกว่าตักให้เร็วๆเขาบอกแบบนี้ แต่ทีนี้นางสาวคำนางสาวคำนะคะ ซึ่งเป็นลูกจ้าง ตอบโต้กลับไปบอกว่าทำได้เร็วที่สุดแค่นี้ ลูกค้าก็เลยโมโห
ได้ยินประโยคนี้โมโหเลยหาว่าพูดจายั่วโมโหก็เลยนี่แหละค่ะครั้งแรกหยิบถุงขนมจีนก่อนขออภัยนะคะปัดถุงขนมจีนก่อนตกลงในตะกร้าและจากนั้นก็หยิบถุงน้ำเงี้ยวมาฟาดใส่ลูกจ้างสาวคนนี้นะคะถุงน้ำเงี้ยวก็แตกและทีนี้ก็เนี่ยค่ะราดตั้งแต่คอจนถึงหน้าอกนะคะช่วงเวลานั้นมีคนเข้ามาห้ามปรามเหมือนกันแล้วก็มีแฟนของลูกค้าคนนี้นะคะเข้ามาห้ามแล้วก็พาผู้หญิงคนนี้ออกไป หลังเกิดเหตุ
ของร้านรีบพานางสาวคำไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม แจ้งความไว้ด้วยนะคะที่สถานีตำรวจภูธรช้างเผือก ส่วนนางสาวคำตอนนี้แพทย์ให้กลับบ้านได้แล้ว รักษาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าด้วยความบาดเจ็บด้วยความยังเจ็บแผลอยู่เนี่ยนะคะ ยังไม่สามารถมาทำงานได้ ก็เลยอยากจะให้ตำรวจเร่งติดตามจับกัวจับกลุ่มตัวหญิงที่ปรากฏในภาพเนี่ยมาลงโทษให้หน่อย แล้วก็ชดใช้เยียวยาให้กับนางสาว
มาทำงานรายได้ก็หดหายนะคะซึ่งรับเงินเป็นรายวันค่ะ